ก็ถ้าถามได้นะคะความรู้สึกก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ยังตั้งสติไม่
ค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้มงมาแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกปริ่มมาก รู้สึกว่าความพยายามแล้วก็ทุกสิ่ง
อย่างความตั้งใจที่เราใส่มันลงไปกับการประกวดครั้งนี้เนี่ยคือมันทำสำเร็จ มันทำให้เรารู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวีนานะคะ ได้รองอันดับหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
เราก็จะเป็นแพ็คห้าคนที่เป็น top ที่แกร่งมากๆอีกเช่นกันค่ะ
แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นการทำตามความฝันของตัวเอง
ก็มีความสุขแล้วก็จะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับตัวหนูนะ
ค่ะหนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ รู้สึกแบบภูมิใจกับตำแหน่งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับทุกๆคนที่ส่ง
ซีบี้มาถึงวันนี้ขอบคุณทีมนางสาวเชียงใหม่ขอบคุณครอบครัวขอบคุณ
พื่อนๆ ขอบคุณ ที พี เอ็น ที่เปิดโอกาสให้หนูได้ขึ้นมาประกวดค่ะ
คือก่อนที่จะขึ้นเวทีนางสาวเชียงใหม่ค่ะ
หนูเคยประกวดเวทีดาวคณะกับดาวมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยประกวดเวทีไหนเลยด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไหมคะ อันนี้คือเป็นเวทีใหญ่สำหรับเรา

คิดไหมว่าเราจะได้ผ่านมาถึง top five เลยค่ะ จ
จริงก็มีหวังที่แอบหวังบ้างนิดนึงค่ะ
แต่ว่าตอนที่ประกาศชื่อก็งงช็อกหนูไม่รู้

คืออย่างนี้ค่ะก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่า
มันมีดราม่าของพรฟ้ามาตั้งแต่พรฟ้าส่งใบสมัครแล้วว่า

ไม่เคยเอาออกมาเผยที่ไหนเลย
แล้ววันนี้ก็คือเหมือนทำให้โลกได้รับรู้ว่า

ว่าในสิ่งที่เราถูกตราหน้ามาตลอดชีวิตอะค่ะมันไม่เป็นความจริง
มันพูฟมาด้วยหลักฐานที่ชัดเจนแล้ว แต่เราไม่เคยออกมาพูด
เอาหลักฐานออกมาโชว์ออกมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า
ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนตราหน้า
แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกจริงๆที่รู้สึกว่า
ณตอนนั้นที่หนูได้รางวัลอะหนูก็ก้มกราบเลย
เพราะว่ามันคือการกราบพระแม่ธรณีที่
ได้ล้างมลทินให้กับตัวเองได้ล้างมลทินให้กับนามสกุลของครอบครัว
แล้วก็รวมไปถึงกราบขอบคุณแฟนคลับแฟนนางงามทุกคนที่ติดตามพรฟ้ากราบขอบคุณทีมกราบขอบคุณตัวเอง
ที่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่บนเวทีแห่งนี้มากๆ
น่ารัก เราจะ อะแล้วค่ะอันนี้เป็นเวทีที่สองที่เรา ได้ตำแหน่งเอาเวทีที่สามเราได้ตำแหน่ง คือเวทีหน้ามีเราอยากอยากจะไปไหนอีกไหมคะ อืม เวทีที่สามใช่
ไม่ได้แล้วจ้ะ ไปไม่ได้แล้วค่ะ อายุเกินแล้วค่ะ limit อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเวทีสุดท้าย
แล้วก็เราก็ได้ทำแล้วสำเร็จแล้วก็คงจะหยุดการประกวดนางงามไว้แค่นี้
ค่ะ กวาดตำแหน่งมาทั้งสามเวทีเลย ก็ค่ะ ก็แต่ก็เป็นเป็นรองอันดับหนึ่งนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ
วางตัวเองว่าจะทำอะไรต่อไปยังไงสำหรับเรา ก็
เดี๋ยวต้องคุยกับทางกอง ที พี เอ็น อีกทีหนึ่งทางกองประกวดด้วยว่า
เขาก็เชื่อมั่นว่าทางกองก็จะมีผลงานมีมีมีงานให้เราได้ทำหลังจากนี้
ส่วนตัวตัวตัวพยาเราเนี่ยเป็นคนชอบทำพิธีกรเดินแบบถ่ายแบบอยู่แล้วค่ะ

งานแสดงงานพิธีกรได้หมดเลยส่งมาได้เลยค่ะยินดีค่ะ

แรงมากคือแบบต่างคนต่างกดดัน

ใช่ แล้วรู้สึก ว่าเป็นวินาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตค่ะใช่ ลุ้น

พี่ พีเคใช่ทำไมพี่ พีเคไม่พูดสักที จะประกาศ ใช่ ทำไม
ยั้งนานมาก ค่ะแต่ก็เป็นวินาที
ที่เป็นเกียรติเป็นเกียรติ ค่ะ แล้วก็ เกียร์ เกียร์ใช่

พี่ด้าค่ะ แอบกลั้นหายใจไหมตอนนั้น นี่รู้สึกว่าหายใจไม่ออกเลยรู้สึกว่าแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลยรู้ตื่นเต้นนะเนาะแต่ก็ดีใจค่ะ happy ต่างคน

ที่เห็นเงยหน้าขึ้นคือแบบหยุด หยุดไหลนะ น้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไหวแล้ว เออ

พอได้ยินปุ๊บก็แบบรีบกอดพี่อแมนด้ากันบอกว่า

ให้เดินไปข้างหน้า ก่อน ค่ะ อืม โอ้ย เออจ อ่า น่า รักค่ะวีนาค่ะปีหน้าจะมีกลับมาใหม่ไหม
จริงตอบยากเหมือนกันนะคะว่าจะกลับมาใหม่ไหม
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยทำไปเต็มที่มากๆแล้วก็ทุ่มไปหมดเลย

ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อาจจะกลับมา
แต่ยังไม่บอกว่ากลับมาแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวมีแฟนๆรอ

ค่ะ อายุเราก็สามารถรอเวทีปีหน้า ใช่ค่ะตอนนี้
สิบสี่ ปีค่ะ ก็ยังมีอีก สี่ ปีค่ะ
ก็ถือว่าเอาเวลานี้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วกันค่ะ
จะสอบสอบถามว่าที่ผ่านมาเวทีเราปีนี้เหมือนเจอเรื่องราวดราม่ามากมาย
พวกเรามีเขวกันไหมคะ ใช่ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่มีดราม่าเยอะมากๆนะคะ หลาย ๆ เรื่องเลย
เรื่องที่แบบเราไม่คาดคิดเลยค่ะ
ว่าเรามาประกวดทำไมแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตาม
ที่เป็นเขาเรียกว่าขวากหนามระหว่างทางเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ
บางทีมันมันมาเกี่ยวกับเราได้ทำให้เราเป็นแผลได้
เราก็รักษาแผนนั้นแล้วก็ก้าวต่อไปค่ะ
เพราะว่าสำคัญที่สุดเลยคือเรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรมา
เราผ่านอะไรมาข่าวที่ออกไปดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ถ้ามันไม่ใช่มันคือมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องคือมันถ้ามันไม่ใช่ความจริงอะค่ะ
พวกเราก็จะไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็โฟกัสไปเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็ให้ค่าให้ความสำคัญกับตรงนั้นไปมากกว่า
มีช่วงได้เข้าไปอ่านไหมคะ หรือว่าเราพยายามตัดอยู่ เอ่อ
สำหรับด้าแล้วด้าพยายามไม่อ่านเลยค่ะ
เพราะว่าเราต้องโฟกัสกับจุดมุ่งหมายของเราว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้เพราะอะไร

ก็คือถ้าเราเข้าไปอ่านเนี่ยเราแน่นอนว่ามันจะทำมันคือพลังงานลบนะคะ
แล้วก็มันอาจจะทำให้เราไม่โฟกัส

ก็คือมีสติพูดง่ายๆก็คือมีสติกับทุก moment มัน
ดราม่ามันเกิดได้ทุกแบบวินาทีจริงๆสำหรับในปีนี้นะคะที่สังเกตได้
ก็ทุกเหตุการณ์มันคือบททดสอบของชีวิตเลยอะ
ว่าถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้ในสถานการณ์จริงคุณจะเป็นยังไง
เพราะว่าเราก็ต้องให้กำลังใจอแมนด้าต่อไปในเวทีระดับโลก
ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องมีกระแสดราม่าอีกเยอะแน่นอน
มันก็คือเป็นเกราะชั้นแรกแหละที่อแมนด้าฝ่าฟันไปได้
แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เกาะที่กำลังรอให้อแมนด้าพิสูจน์ตัวเองอยู่ค่ะ

เห็นมิตรภาพของทั้งทั้งสาวงามทั้ง สามสิบ คนแล้วรู้สึกแบบ เออ มันเหมือนล้างสิ่งที่หลาย ๆ คนชอบมองว่าเป็นผู้หญิงมาประกวดแล้วมันจะมีแบบ สงครามนางงาม

ปีนี้เป็นปีที่อะหนูขอพูดในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของกอง

จะบอกว่าเรามองน้องๆในฐานะที่เราเป็น

ที่เชื่อมเชื่อมนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่าง

เราเป็นคนกลางที่จะต้องปรับตัวเหมือนกัน

น้องเด็กรุ่นใหม่มีความพยายามสูงมาก

แล้วเราก็สามารถถ่ายทอดให้กับน้องๆได้

มันคือการที่เราแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ
มันคือน้ำใจนักกีฬาที่มันแสดงออกมาได้ชัดเจนมาก

นั่นคือเขามีน้ำใจนักกีฬามาก

และที่สำคัญคือเขาทุ่มเต็มที่กับทุกๆวัน

จะบอกว่าใคร drop ระหว่างวันมีไหม

ทุกคนใน ยี่สิบเก้า คนคือสมควรได้รับมงกุฎทั้งหมด
แล้วก็จะบอกว่าตอนตอนที่วีนาบอกว่าอย่าเพิ่งร้องไห้

แต่พอกลับไปแล้วเพื่อนๆออกมาทั้ง ยี่สิบเก้า คน
อะไรก็คือทุกคนคือมีความจริงใจจริงๆ

อยากให้ฝากบอกถึงแฟนๆนางงามของพวกเราหน่อยค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆ ทุกคนเลยนะคะ
ที่คอยให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็คอยให้กำลังใจด้าด้วย
ก็ มันคือพลังบวกที่ทำให้ด้าเนี่ยลุกขึ้นมาสู้ในทุกๆวัน
แล้วก็พร้อมที่จะให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวันนะคะ
ก็ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ เพราะ จริงๆ happy มากๆเลย
คิดเลยว่าแบบตัวเองจะมายืนอยู่ในจุดจุดนี้ได้ก็ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
แล้วพรฟ้าจะเป็นคนที่บอกเสมอว่าขอบคุณความรักจากทุกคน
คือชีวิตของพรฟ้าอยู่ได้เพราะความรักจากแฟนนางงามจริงๆ
คือถ้าไม่มีแฟนนางงามจะไม่มีพรฟ้าในวันนี้
ถ้าไม่มีแฟนนางงามพรฟ้าจะไม่มีพลังในการก้าวเดินบนเวที
ดังนั้นขอบคุณขอบคุณจากหัวใจของเด็กคนนี้เลยค่ะ
อ่า ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่รู้จะพูดอะไรละคือเราก็พูดกับแฟนคลับอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ซึ่งพราวก็เชื่อว่าหลายๆแฟนคลับของทุกคนรับรู้ได้ถึงความรักที่เราส่งกลับไป
สิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดผลลัพธ์ที่มันออกมาวันนี้มันคือ
สิ่งตอบแทนความรักที่พวกเขามีให้กับเราค่ะ
แล้วก็ขอก็อยากจะบอกว่าจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ว่าทุกคนจะยัง support พวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนแรกเรามาด้วยตัวของเราเองเรามาตามความฝันของตัวเราเอง
แต่พอมีแฟนนางงามที่เขาให้มาให้กำลังใจ
รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเดินออกไปบนเวทีทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมอะ
ชีวิตเรามีความหมายกับใครหลาย ๆ คนที่เขาแบบให้กำลังใจเรา
รู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ก็สำหรับวีนาก็ขอบคุณแฟนๆนะคะ
แฟนคลับของวีนาแล้วก็แฟนคลับของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ
วีนาขอบคุณเลยที่ช่วยโหวตให้วีนานะคะ

วีนาจะปฏิบัติหน้าที่ของรองอันดับหนึ่งนี้ให้ดีที่สุด
แล้วก็ พูดได้เลยว่าต่อไปเนี่ย
จะมีผลงานของสาวทั้ง ห้า คนนะคะ

เลยเพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนคือวันนั้นน่ะจะบอกว่า

รอหลัง จากที่ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ โอ้ย ใช่

เหมาโรงหนังเป็นโรงไปเชียร์กันเป็นโรงเลย
แล้วก็เขาถ่ายคลิปมาให้ดูตอนดีใจเฮฮาปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัด
แฟนมีตติ้งอย่างจริงจังแล้วล่ะอาจจะจัดแยกหรือจัดรวมเนี่ย

โอเค ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ